เมื่อกี้เราพูดถึงของขวัญปีใหม่ใช่ไหมคะ

เรียกได้ว่าหลายๆคนรอคอยของขวัญปีใหม่อะว่ามาเลยปีนี้จะให้ทองคนละกี่บาท
แต่สำหรับคุณผู้ชมถือว่าการจะเช็คดวงต่อไปนี้
เป็นของขวัญสุดพิเศษสำหรับคุณผู้ชม

อยากจะถามกันเมื่อเทปที่แล้วเราก็บอกว่าสิบห้าธันวาคม
เป็นช่วงที่ ดวงจะเปลี่ยน
บางคนก็บอกเปลี่ยนตั้งแต่กรกฎาคม
บางทีอาจารย์ก็บอกว่าหลังวันที่เก้ามกราคม
ดวงจะเปลี่ยนหรือกุมภาพันธ์สิบเก้ากุมภาพันธ์ดวงจะเปลี่ยน
เราเริ่มตั้งแต่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาก่อนฮะ
ดวงที่มีผลกับวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา

ราศีที่มีผลก็คือราศีกัน ราศีมีน

เพราะดาวพระราศียกจากราศีสิงศ์เข้ามาทับกันและเล็งมีน
ดาวพระศรีคือดาวแห่งโชคลาภความสุขความสำเร็จ
ก็สติก็จะทำให้กันกันกับมีนมีสติแล้วมีโอกาส
ตลอดที่ผ่านมาพ่อหมอลักษณ์ถึงได้เตือนว่า
ขอให้ทุกคนไม่ต้องตกอกตกใจไปเดี๋ยวจะถึงวันของคุณ
ก็ราศีกันบ่นกันจังอะอยากจะเปลี่ยนราศีแล้วงูงี้กัน
ก็มันใกล้แล้วนี่ไงเนี่ย ก็สรุปเปลี่ยนมาแล้ว
เปลี่ยนรอบที่หนึ่งเนี่ยแค่มีดาวอื่นมาเกื้อกูล
แต่ ถ้าไอ้ตัวที่เป็นมาลาหูหรือมารร้ายที่ยังไม่พ้นเนี่ย
มกราคมปีสองพันร้อยห้าสิบเก้า จะดีขึ้นอีก

เคราะห์หมดไปเลยจากนี้ราศีกันไม่ต้องมาเจออะไรที่ย่ำแย่
กับแฟนตกงานกระเป๋าแบนแฟนทิ้งเนี่ย

สิบแปดปี แปดปี ทั้งกันและมีนสบายใจได้
เอามาดูของขวัญสำหรับคุณผู้ชมชิ้นแรก
เอาหยิบมาหนึ่งหยิบมาหนึ่งอัน โอ้โหเป็นคนไทยอย่าให้คนคนหยิบ
หยิบเองดีกว่ามาโอเคเราขอเริ่มราศีแรก
ราศีธนู เย่
ราศีธนูในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยเป็นปีแห่งการปลอดโปร่ง
จะร้ายก็ไม่ร้ายจะดีก็ไม่ดีเป็นราศีที่กลาง
เพราะฉะนั้นใครเกิดราศีธนูให้ ใครมีคนอยู่ใกล้
พอจะเกาะพอจะจับพอจะอะไรกินได้เนี่ย
จับเอาไว้จับเอาไว้อย่างนี้
เพราะเป็นปีที่หนึ่งดาวร้ายก็ไม่ได้มาถึง
ดาวดีก็ไม่ได้ทำมุมดีอะไรมากมายเป็นราศีกลางไม่ได้น่ากลัว
ถ้าเป็นเรื่องการงานก็คงจะกลางๆด้วยป่ะดูเรื่องงานก่อน
คืออย่างนี้นะถ้าการงานเนี่ยมันมีดาวดวงหนึ่งคือดาวพระหัสดี
เดินเข้ามาในเรือนการงานนับตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่เจ็ดสิงหาคม
แต่ต้นปีคืออย่างนี้คนเกิดราศีธนูอาจจะเบื่อเซ็งเรื่องการงานราหูท่านอยู่ตอนนี้
ในเรือนการงานของ คนเกิดธนู แล้วพอประมาณสิบหกมกราคมก็พ้นไป ฮะ ฮะ
แต่พอพ้นไปแล้วตรงราศีธนูก็ในเดือนการงานชาวราศีธนูก็ว่าง
ว่างไม่มีดาวอะไรอยู่เลยจนกระทั่งวันที่เจ็ดสิงหาคมดาวพระศรีจึงเข้ามาอยู่
ก็แปลว่าใครที่รอจังหวะโอกาสดีจะลงทุนขยับขยาย
หรือทำอะไรที่เกิดในราศีธนูนั้นก็ต้องรอให้วันที่เจ็ดสิงหาคมไปก่อน
ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใช่
เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูถ้ามุติมีโอกาสอะไรก็
หรือถ้าเกิดว่าเบื่อเจ้านาย
อย่าเพิ่งไปประชดลาออกหน้าเพราะดวงคุณยังไม่ได้เด่นอะไร อื
อย่างน้อยที่สุดก็มีเงินเดือนในทุกเดือนไปนะ
แล้วถ้าเกิดจะคิดจะทำอะไรขยับขยายก็รอเจ็ดสิงหาค่อยลุย

ดาวการเงินเป็นวินาศมาตั้งแต่ปลายปีห้าเจ็ดจนถึงประมาณกลางปีหกศูนย์
แปลว่าอะไรคนเกิดราศีธนูเนี่ยมีเกณฑ์รายจ่ายภาระหนี้สินมาต่อเนื่อง
อาจจะซื้อบ้านซื้อที่อย่างนี้นะ มันยังไม่ได้โดดเด่นอะไร
งั้นปีห้าเก้าก็ยังต้องรอ ให้ประหยัดมัธยัสถ์ประคับประคองตัว
แล้วเรื่องความรักล่ะ ความรักก็ไม่โดดเด่น คือเอางี้ถ้าใครเป็น
โสดก็ก็จะเจอคู่ก็ยังไม่มีดาวอะไรมาสัมผัสสัมพันธ์ให้เจอ เพียงแต่ อืม
เป็นคู่ที่เจอแล้ว อาจจะตื่นเต้นชั่วคราวอย่างเงี้ยนะ เขาเรียกก็อย่างที่คุ้นนั่นแหละ ก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอย่าไปจริงจังอะไรใครที่มีครอบครัว อืม สนุกสนาน
มันก็ไม่มีอะไรที่จะทำลายล้างมันก็เป็นไปตามปกตินะ

สุขภาพเนี่ยดูจากตามดวงแล้ว
โรคร้ายไม่มีอะแต่มันจะมีโรคประสาท
คือคิดมากกังวลนู่นกังวลนี่ต้องรู้จักปล่อยวาง
ฟุ้งซ่าน เพราะฉะนั้นโอเคละดูแล้วจากลัคนาราศี ธนู ดูเหมือน ไม่มีอะไรใช่ ดูนิ่งๆนะดู นิ่งๆ
กราฟไม่ขึ้นกราฟไม่ลงกราฟมัน stable เรียบ อุบัติเหตุล่ะ
อุบัติเหตุคืออย่างนี้นะ ถ้าเกิดก็เส้นยาแดงผ่าแปด
มันแค้วคลาดเพราะวันดาวอังคารกับเสาเจอกันในมุมที่ไปเป็นจุดข้างหลังเรา
ก็ยังถือว่าโชคดีนะคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นไม่ดีไม่ร้าย ชิวแต่ก็อยู่กับคนรอบข้างด้วยเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ ใช่ ถูกต้อง
มีวิธีเสริมดวงไปทำบุญไปทำอะไรยังไงที่ไหนบ้าง แนะนำมา

เทพประจำราศีคือเทพพฤหัสบดี
พพระราชบดีเพราะฉะนั้นคนเกิดธนูจะดีเมื่อมีโอกาสได้เกี่ยวทำหรือสร้างบุญ
เกี่ยวข้องกับพระ กับศาสนากับ การศึกษา อืม ค่ะ
เพราะเทพประจำตัวเนี่ยท่านมีกำลังด้วยบุญ
เกี่ยวข้องกับการสร้างพระพุทธรูปเกี่ยวข้องกับการซื้อที่ถวายวัด
เกี่ยวข้องกับการทำบุญเรื่องการศึกษาเพราะดาวพฤหัสบดีคือครูไงฤาษีอย่างเงี้ยใช่ไหม
เกี่ยวข้องกับการบริจาคเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลบริจาคโลหิตถ้าเราไม่มีเงิน
อย่างนี้ช่วยเสริมชะตาราศีวัดไหนที่เขาสร้างล่ะ
วัดเจ้าอามสร้างสาราปฏิบัติธรรมกรรมฐานนู่นเลยไปช่วย
วัดแคร์จังหวัดสุพรรณบุรีกำลังจะสร้างหอสวดมนต์วัดที่ไปเอาสีพึ่งมานั่นน่ะก็ไป
หรือวัดอื่นที่คุณคุ้นเคยใกล้บ้านคุณตามสบายจะสร้างหอระคังโบสถ์วิหารช่วยเลยดี
พุทธรูปปางสมาธิหรือถ้าไปไหว้พระก็ต้องไหว้พระหลวงพ่อพุทธโสธร
ปางสมาธิ หลวงพ่อพระปางสมาธิทั้งหมดจะเป็นมงคลของคนเกิดราศีธนู ค่ะ
เทคนิคในการแก้เคล็ดอะไรมีไหม
เพราะมันไม่ได้มีเคราะห์ไหนใหญ่ ใช่ครับ ไม่ได้ต้องกังวล
อย่าไปกังวลนะฮะ เราขอราศีต่อไปเลยดีกว่าฮะ แม่หมอแหม่มหยิบขึ้นมาหนึ่งอัน อ่า

ราศีต่อไปได้แก่ราศี
ราศีกุม ราศีกุมคือดวงที่กำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
ถูกต้อง เพราะราศีกุมเนี่ยนะ ในปีที่ผ่านมาหรือปีครึ่ง
ดาวประจำตัวของชาวราศีกุมไปเป็นมรณะแก่ตัวเอง

บางเรื่องในโลกนี้ในชีวิตของเราเราก็ต้องให้คนอื่นเป็นคนกำหนด
ไม่ว่าเป็นชะตาในข่าวเคราะห์หรือข่าวโชค
เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกุมที่ผ่านมานะ
โชคและเคราะห์เป็นไปตามสิ่งอื่นกำหนด

ผมขยันผมตั้งใจผมลุยเต็มที่

ก็เป็นไปโดยมันไม่สามารถจะให้มันเป็นไปอย่างใจได้
แล้วเป็นมาจนถึงประมาณวันที่ สิบห้ามกราคม
พอหลังสิบหกมกราคมชะตาเปลี่ยน

ไม่มีงานก็จะมีงาน จะมีงานเข้ามา

สำคัญจะเจอแบบไก่แก่แม่ปลาช่อน

เก๋าที่ครบแล้วถึงใจ

จะมีปัญหาเรื่องช่องท้องลำไส้ทางเดินอาหาร
และโรคที่เกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ทั้งหลาย

ก็คือที่ผ่านมาหนึ่งปีที่ผ่านมา
ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วถ้าไม่เป็นอะไรหรือ
หรือยังหรือยังแบบยังอยู่ได้ดีเนี่ย

อย่าไปเรียกหาก็มันกำลังจะผ่านไปนะ กำลังดีเลย

ออกจากบ้านปุ๊บกลัวอ๋อยุงลาย

ฉะนั้นชาวราศีกุมไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลใจนะคะ

จากที่เคยเป็นก็จะดูดีขึ้น
หายเป็นหายเลย หายเลย

ดูจากตามดวงแล้วแคล้วคลาดปลอดภัย
คนเกิดราศีกุมเทพประจำตัว
เพราะฉะนั้นต้องหาโอกาสไปไหว้เทพพระราหูทรงครุฑที่ ถ้าภาคเหนือนะ ที่วัดพระธาตุลิบุญชัย ภาคอีสานที่วัดสารลอย ภาคใต้วัดนางพญา วัดไตรมิตร ค่ะ
ถ้ากรุงเทพก็มี ที่วัดเจ้าอาม
ถ้าวัดไตรมิตรนั่นพระนารายทรงครุฑ
อันนี้ลาหูทรงครุฑตามหลักเทพพญาไทย
หรือหาโอกาสคอยไปไหว้ที่วัดพระแก้ววังหน้า
สงกรานเขาจะเปิดโอกาสให้ไหว้เทวดาประจำราศี

ที่ไหนฮะพระแก้ว วัดพระแก้ววังหน้าไง

สงกรานของทุกปีเขาจะเอาเทพยดา
อาทิตย์ทรงราชศรีจันทร์ทรงม้าอังคารทรงกระบือพุทธทรงช้าง

ปางโปรดอสุรินทราหู

ก็ที่วัดหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล
รู้ไหมหลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระปางป่าไรมีที่ไหน
หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี

ด้านในเนี่ยจะมีพระสรีรังคารของราชการที่หก

มีพระปางป่าเลไลที่งดงามและศักดิ์สิทธิ์อยู่ คนไม่เคยรู้รู้ป่ะไปไหว้เลย
แล้วก็พระนอนก็คือพระปางปวดศิลราหูก็หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อพระนอนวัดโพ เนี่ยเป็นต้นเนี่ยนะจะทำให้ชีวิตนั้นเจริญรุ่งเรือง อันนี้คือ
กุมนะ ชาวราศีกุม ราศีกุม ต่อไปราศีต่อไปฮะ ราศีมิถุนฮะ
ชาวราศีมิถุนในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าในการงาน
จะมีปัญหาเพราะคนรักหรือคู่รักยึกยักษ
และอยากให้ไปทำตามใจที่ปรารถนา
ราศีพิจิกค่ะ
เป็นราศีที่มีข่าวเคราะห์
และยังโดนคาวเคราะห์อยู่อย่างนั้น